เจ้าหน้าที่เขาสืบทราบมาว่าบ้านหลังนึงมีวัยรุ่นเนี่ย
สุมเสพยาเสพติดกันอยู่ครับแล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้เขารักกันมากเลยนะคะ
พอคนนึงโดนจับคนอื่นหนีคนอื่นหลบเนี่ย
ชี้จุดหมดเลยค่ะเรียกเพื่อนออกมาด้วยค่ะ
เสพด้วยกันก็ต้องโดนจับด้วยกันค่ะยาบ้าที่มีอยู่ก็ต้องแจกแจงให้หมดค่ะ ครับดีครับ
ของใครกี่เม็ดกี่เม็ดยังไงอยู่ตรงไหนเนี่ยใครจะไปรับคนเดียวคะ
ต้องให้เพื่อนมาช่วยรับผิดชอบด้วยนี่ครับนี่ค่ะชุดปฏิบัติการพิเศษ
ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอบรบือ
ในบ้านหลังนี้คือชาวบ้านแจ้งว่าวัยรุ่นเนี่ย
ที่ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม

จับนายพรพิรมทิ้งโคตรอายุยี่สิบแปดค่ะ

ของกลางยาบ้าสองเม็ดปัสสาวะม่วงเหมือนกันนะคะ

ก็ของกลางยาบ้าสองเม็ดและปัสสาวะม่วงเหมือนกัน
แต่ประเด็นก็คือกว่าจะรวบตัวได้ทั้งสามคน

ค่ะสามคนนี้หนีไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายพรพิรมเจ้าของบ้านได้คนแรก
เขาก็รับว่าเสพยาบ้าจริงก็ค้นบ้าน
เจอยาบ้าซุกอยู่ในถังข้าวเปลือกห้าเม็ด

นายพรพิรมบอกว่าไม่ใช่ของผม

ตะโกนเรียกเลยค่ะเรียกชื่อเพื่อนเลย
แล้วบอกว่าเอาอะไรมาไว้ในบ้านเนี่ย
แล้วก็มองไปด้วยนะมองจุดที่เพื่อนหลบซ่อนอยู่

ชี้ครับชี้ครับชี้ยาบ้าแตงชี้เลย

สองคนเฮ้ย
สองไอ้เลย

รู้อยู่ว่ามีคนมันก็บ่ปาก
มันหูพ่อตายสำเนียให้เปิด

นี่ค่ะก็รักเพื่อนค่ะเพื่อนอยู่ตรงไหนก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่หมดค่ะ
ปิดประตูห้องน้ำหลบกันอยู่สองคน จะให้เราโดนคนเดียวได้ยังไง ค่ะ
ใช่ค่ะมองไปที่ห้องน้ำเลยตะโกนเรียกชื่อเลยนะคะ
หน้าเสียกันเลยนะคะเดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ยค่ะ ก็ถูกดำเนินคดีกันทั้งหมดนะคะ อืม
นายพรพิรมก็รับว่าเป็นเจ้าของยาบ้าห้าเม็ดแรกนะคะบอกรับแค่นี้แค่นี้ของผม
เจ้าหน้าที่ค้นในห้องน้ำนะคะเจอยาบ้าเพิ่มอีกสี่เมตร
มีอยู่สองเม็ดอยู่หลังเครื่องซักผ้า อีกสองเม็ดอยู่ในกล่องบนหลังคาห้องน้ำ โอ้โห
นายอาทิตย์บอกว่าอ๋อของผมครับสองเม็ดที่อยู่ที่เครื่องซักผ้า
นายบุญโฮมก็บอกงั้นผมรับอีกสองเม็ดที่ซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกบนหลังคาห้องน้ำ
ก็แบ่งกันไปแบบนี้นะคะมีอุปกรณ์เสพยาบ้าด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสามคนนี้ส่งตำรวจสภ.กัมภีร์แล้วก็ดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ